เชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม
ไฟไหม้โรงแรมคาซิโนครั้งนี้นะครับ
ซึ่งจนถึงตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิต
นี่ครับแสดงให้เห็นว่าเกิดเพลิงไหม้แบบไม่รุนแรง
มีเสียงไหมฮะขอขอดูคลิปนี้แบบปล่อยเสียงสักนิดหนึ่งนะครับ
โอ้ย เฮ้ยไฟลุกแล้วไฟไหม้แล้ว
ไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้ว

ไม่เป็นไร

เขาคาดว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุเพลิงไหม้ใหญ่ครั้งนี้นะฮะ
จากจุดเล็กแต่ไม่มีใครไปดับ
จนกระทั่งมันลุกลามไหม้ทั้งโรงแรม
สร้างความเสียหายแก่อาคารทั้งสามหลังของโรงแรมนะครับ
สำหรับในส่วนของความคืบหน้าปฏิบัติการกู้ภัย
ได้ค้นหาเหยื่อไฟไหม้โรงแรมคาซิโนแห่งนี้
ล่าสุดในช่วงเช้าวันนี้การทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ทั้งจากกัมพูชาแล้วก็ร่วมกับทีมกู้ภัยจากฝั่งไทย
เพื่อค้นหาเหยื่อในซากอาคารก็ต้องเริ่มขึ้นแล้ว
เพราะอาคารมีอาการซุดตัวนะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้ได้หยุดการค้นหาไปชั่วคราวในส่วนในช่วงกลางคืนนะครับ
เช้าวันนี้เจ้าหน้าที่พบผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสามศพ
ส่งผลให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสอง จบ ยี่สิบสอง ศพนะครับ
บาดเจ็บ ห้าสิบสาม รายยังศูนย์หายอีก แปด ราย
และคาดว่าจะมีผู้จะมีการพบผู้เสียชีวิตอีกจำนวนมากที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารนะฮะ
แล้วก็ตามห้องต่างของโรงแรมที่ถูกเพลิงไหม้
เพราะตอนนี้คุณทั้งกู้ชีพกู้ภัยทั้งเจ้าหน้าที่
ต้องเข้าไปทีละห้องทีละห้องนะฮะโรงแรมแห่งนี้มีหลายร้อยห้องนะครับ
ก็ต้องเข้าไปดูนะครับว่ามีใครที่ติดอยู่

ใช่ค่ะแล้วก็คิดดูสิการเข้าแต่ละห้องมันก็ไม่ใช่ง่ายไง
เพราะเป็นคีย์การ์ดทีนี้พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้กว่าจะเข้าไปได้นะคะ
คุณผู้ชมฮะเว็บไซต์ข่าวพนมเปญโพสต์นะครับ
รายงานอ้างคำเปิดเผยของผู้เห็นเหตุการณ์
เล่าว่าเปลวไฟเริ่มลุกไหม้ที่บริเวณตึกฝั่งใต้ของคาซิโน
ก่อนที่จะลามมาทางตึกฝั่งเหนือและอาคารอีกหลังที่อยู่ติดกันนะครับ
และไฟไหม้กินเวลานาน สิบสอง ชั่วโมง
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะควบคุมเพลิงไว้ได้
ทำให้อาคารทั้งสามหลังถูกไฟเผาไหม้วอดเกือบทั้งหมดนะครับ
ด้านของหัวหน้าฝ่ายบริหารเมืองปลอยเป็ดนะฮะ
นายเนมเฝิงเปิดเผยว่า
คาดว่าขณะเกิดเหตุเพลิงไหม้มีคนงานตลอด
แขกที่เข้าพักและใช้บริการคาซิโนของโรงแรม
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยประมาณ สี่ร้อย คนติดอยู่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณชั้นลอยของโรงแรมและบริเวณดาดฟ้า
ซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทั้งของกัมพูชาและเจ้าหน้าที่จากฝั่งไทย
ได้พยายามช่วยคนที่ติดอยู่บนดาดฟ้าและชั้นลอย
มีการบินวนเฮลิคอปเตอร์ช่วยคนที่ติดอยู่ออกมาหลายคนนะครับ
โดยมีหลายคนที่รอการช่วยเหลือไม่ไหว
มีบางส่วนตัดสินใจกระโดดลงมาจากอาคารคุณ
ทำให้บาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตจำนวนมากนะครับ
โดยศพผู้เสียชีวิตได้ถูกลำเลียงไปไว้ที่วัดใกล้เคียง
เพื่อรอการตรวจพิสูจน์บุคคลและส่งกลับประกอบพิธีทางศาสนาที่ไทยนะครับ

จะมีการส่งศพของคนไทยกลับมาที่เมืองไทยแล้วนะครับ
ก็ต้องตรวจสอบความคืบหน้าในกรณีนี้กันต่อนะฮะ
แล้วก็ว่าในช่วงของการเกิดเหตุเนี่ย
คือเป็นคืนที่จะมีคนทั้งไปพักโรงแรมและเล่นคาซิโนเยอะ
เพราะมันใกล้จะเข้าปีใหม่และถือว่าเป็นวันแรก
ของการเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของกัมพูชาด้วย
คือมันเป็นรอยต่อวันพุธเข้าสู่วันพฤหัสค่ะคุณผู้ชม
แล้วมันก็เลยกลายมาเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะ
ทีนี้ปฏิบัติการการค้นหาร่างผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารเนี่ย

มีทีมจากฝั่งไทยเข้าไปช่วยเหลือด้วย
บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเที่ยงวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
เราไปติดตามการรายงานสดนะคะจากด่านพรมแดนบ้านคลองลึกที่จังหวัดสาแก้ว
ค่ะการเร่งค้นหาร่างของผู้เสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้โรงแรมไดมอนด์กาซิโนปอยเปตนะคะ
เจ้าหน้าที่ยังคงปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดมีรายงานออกมานะคะ
ว่าพบผู้เสียชีวิตเป็นเคสดำมากกว่ายี่สิบรายแล้วค่ะซึ่งจากการสำรวจของทีมข่าวนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเคลื่อนไหวบริเวณด้านหน้าด่านตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
ซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองอรัญญประเทศ
ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนนะคะเข้าไปบันทึกภาพด้านหน้าตัวอาคาร
โรงแรมแกรนไดมอนด์กาซิโนปลอยเป็ดได้นะคะ
โดยอนุญาตให้บันทึกภาพได้เพียงบริเวณซุ้มประตูฝั่งไทย
ก่อนถึงด่านพรมแดนถาวรปลอยเป็ดประเทศกัมพูชาเท่านั้นค่ะแต่หากสื่อมวลชนที่มีเอกสารหนังสือเดินทาง
ก็สามารถที่จะยื่นเพื่อขอเข้าไปบันทึกภาพด้านในได้นะคะ
ตันยูรวมกว่าร้อยชีวิตนะคะได้เริ่มปฏิบัติภารกิจเร่งกู้ร่าง
ผู้เสียชีวิตภายในอาคารโรงแรมแกรนไดมอนดกาซิโนปลอยเป็ดตั้งแต่ช่วง
เจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะซึ่งยอดผู้เสียชีวิตที่พบเพิ่มเป็น
เคสดำล่าสุดมีตัวเลขออกมาแล้วนะคะว่าขณะนี้
อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้ารายค่ะเบื้องต้นส่วนใหญ่นะคะ
ยังไม่ทราบสัญชาติค่ะ นอนค่ะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคง
ใช้ความระมัดระวังนะคะในการที่จะเข้าไปด้านในตัวอาคาร
เพื่อที่จะกู้ร่างของผู้เสียชีวิตออกมานะคะขณะเดียวกันค่ะ
ทีมข่าวได้ไปสำรวจพื้นที่ด้านนอกนะคะ
งานให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้ แกรนไดมอนด์ปลอยเป็ด
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับญาติบุคคลศูนย์หาย
ในช่วงของวันเกิดเหตุนะคะ
ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีญาติของผู้สูญหายมาแจ้งความจำนงแล้ว

โดยเจ้าหน้าที่นะคะจะมีการให้ญาติส่งรายละเอียด
และประวัติของผู้สนหายผ่านทางไลน์ค่ะ
ก่อนจะประสานไปยังเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
เพื่อเทียบข้อมูลการค้นหาร่างผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมค่ะ
ซึ่ง จังหวัดสะแก้วนะครับได้มีบัญชาการ
แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตนะครับแล้วก็ผู้ที่ยังสาบศูนย์ยังติดต่อไม่ได้
วันนี้นะครับก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ
เพราะว่าหลังจากเขาทราบว่ามีการตั้งศูนย์แล้วอะไรแล้วนะครับคนก็เริ่มติดต่อมา ค่อนข้างเป็นจำนวนมากนะครับก็
ตั้งแต่เช้านี้ก็ยังไม่ ยังมีคนมาติดต่อตลอดเวลานะครับ
ส่วนที่มูลนิธิสว่างเที่ยงธรรมสถานญาติของผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้
ที่มีการยืนยันตัวตนของผู้เสียชีวิตห้าราย
และมีการเคลื่อนย้ายศพมาเก็บไว้ที่มูลนิธิสว่างเที่ยงธรรมสถาน

ขณะนี้ทางญาติยังรอเรื่องของเอกสารที่จะต้องมีบุคคลเซ็นรับรองยืนยันนะคะ
จึงจะสามารถนำศพกลับไปทำพิธีทางศาสนาได้
นางกิรติแก้ววัดนะคะแม่ของหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ก็ยังคงติดใจนะคะเรื่องของการรับศพไปทำพิธีทางศาสนา

จัดส่งศพให้ญาติทำพิธีทางศาสนาเสถียรนะครับ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำการยืนยันตัวตนร่างต่างๆ ให้แล้วเสร็จ
เพราะว่าอย่างที่รายงานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ร่างที่เดินทางมาถึงทางมูลที่สว่างเที่ยงธรรมสถาน
ก็เดินทางมาตั้งแต่ช่วงเวลาตีสอง
พันธุ์ตำรวจเอกรุ่งทองมนต์ภูมิกับการ
ได้รับการแจ้งจากเจ้าหน้าที่กัมพูชา
ว่าทางการกัมพูชาได้อนุญาต
ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยสามารถนำร่างผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นคนไทยทั้งหมดกลับประเทศไทยได้แล้วนะครับ

ว่าราชการจังหวัดสะแก้วได้ประสานตรง
กับผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชา
และเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาได้ตรวจอัตลักษณ์บุคคลส่วนหนึ่งแล้ว
หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่มูลที่ต่าง
ได้นำรถกู้ชีพกว่าสิบคัน
เข้ามาเคลื่อนย้ายศพคนไทยจากฝั่งกัมพูชากลับเข้าประเทศไทยนะครับ
แต่สามารถเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตกลับเข้าไทยได้เพียงสิบศพเท่านั้น
ส่วนอีกสามศพยังต้องรอทางการกัมพูชา
แล้วก็ต้องรอหลักฐานบางส่วนอยู่
โดยร่างผู้เสียชีวิตทั้งสิบศพซึ่งเป็นคนไทย
ประกอบด้วยนางสาวพิมพิสาชาวไร่อ้อยอายุหกสิบสามปี
นางพุทธิกาจริตเพชรอายุหกสิบเก้าปี
นายวรวุฒิจิรษักอายุ ยี่สิบสาม ปี
นายอุดรคงเรืองอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
นายขวัญทองจันงามอายุหกสิบสี่ปี
ในส่วนศพตรงนี้นะครับฝากไว้ที่มูลที่สว่างเที่ยงธรรมสถานอรัญญประเทศนะครับ
ส่วนร่างของนางสาวทิตินันขุนจรูนอายุ ห้าสิบห้า ปีนะครับ
ไว้ที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศครับ
ร่างของนายพีรพันธ์สิตโปอายุหกสิบเจ็ดปี
นางสาวพรทิรัฐไกรยศธนานนท์อายุ เจ็ดสิบสาม ปี
นางนงรัฐสิตะโสสะอายุเจ็ดสิบหกปี

แล้วก็ร่างของนางทัศนีโสรัสสะอายุ แปดสิบสอง ปี
ไว้ที่โรงพยาบาลยุพราชสะแก้ว
นี่คือทั้งสิบรายชื่อของผู้เสียชีวิตนะครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตที่ยังรอการตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคล

ก็ยังมีผู้เสียชีวิตอีกห้าศพ
อันนี้รอการตรวจอัตลักษณ์อยู่นะครับ
ส่วนอีกสามศพนั้นยังอยู่ที่โรงพยาบาลศรีโสพล
จังหวัดปันเตียเมียนเจยของกัมพูชา

ประสบเหตุเพลิงไหม้ที่บ่อนปลอยเป็ด

และผู้เสียชีวิตมาติดต่อเพื่อขอรับศพอยู่ตลอดเวลานะครับ

ได้นำรถห้องเย็นบรรจุศพจากกรุงเทพ
เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุในฝั่งปลอยเป็ดประเทศกัมพูชา
เพื่อเป็นการสนับสนุนการเก็บรักษาสภาพศพผู้เสียชีวิต
ก่อนจะเคลื่อนย้ายกลับสู่ประเทศไทยนะครับ

มีทั้งคนไทยที่เข้าไปพักไปบ่อนไปเที่ยวจำนวนมาก
และมีคนไทยที่เป็นพนักงานของโรงแรมอีกจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ
โอ้คืออันนี้ถือว่าเป็นบ่อนที่ติดหนึ่งในสิบของประเทศเขาเลยนะ
ที่มีขนาดใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมภารกิจนี้เรายังคงติดตามอยู่นะคะ